หล่อน่ารักน้องโบเบญจวรรณค่ะพลอยน่ารัก

รัตน์มิ้นท์นวินดา มิ้นท์จรัญญา ลิ้งลิงสิริรัตน์จีนพัทราพรพัทรากร มิ้นท์มินทิตา
และพีพีปุณปรีดี และ
ขอเสียงให้กับน้องเจมมาและก็เจนิฟอร์ เอาต่อที่ขบวนต่อไปนะ
ที่สามขบวนลูกโป่งสวรรค์นะครับลอยริ้วมาจากท่าหนุ่มนะฮะจุดน้ำ
ตอนนี้ไนกี้วีรพัฒน์นิสรุตภูเขาวรพจน์ตั้งธนพ
และสองสาวนะฮะพระเพื่อนวีรกาและเจสกลิตา และขอเสียงกับเนยนภัส
และจีน่ายีน่า ต่อไปค่ะขบวนสติกเกอร์ทรานซิสเตอร์นะคะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับขบวนสุดท้ายของรถพุ่มพวงค่ะ
ออกัสวชิรวิทย์ริววชิรวิทย์ตัวณัฐพลปีเตอร์แพนทัชพล ซันรัง
สี่ปกป้องรัชนา แพรวงวชิรา รอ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

มีเวลาให้เลือกออกก็ไม่มีเวลาให้เลือกใครก็ใครหรือว่าต้องก็ต้องเอาออกไปทุกวันไหร่
สุขสันต์ของมันเนี้ยถามหน่อยพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบเนี้ยถามหน่อยพี่ชอบไหมชอบไหมชอบไหมสามสี่ยี่
ชอบไหมชอบไหมชอบไหมชอบไหมรูปร่างหน้าตาแบบนี้สามารถพี่ชอบไหม
ชอบมาชอบมาสามสี่ยี่สี่สามห้าสี่ร้อยก็บอกชอบมาชอบมาชอบมาชอบมาชอบมา
พอเผื่อพอเสียเหลือหายห่วงก็ซื้อควบห่วงพอ
มามาเออเออเออเออเออ

พอเผื่อ
พ่อหนู

ขอให้รวย ขอให้รวย ขอให้รวย
ลูกใครรักใครก็พอรอรอเอาหอยดูเลย
น่ารักน่าชังทั้งกายฉันอ่อนดีอ่อนได้อ่อนร้ายใช่เล่น
ขอให้ด้วยขอให้ด้วยขอให้ด้วยขอให้ด้วย
สวัสดีครับ

มีที่โทรหา
จะได้ยินเสียงรอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่ตอนนี้จะได้ยินเสียงใจ
บอกว่า ไทยกำลังเข้าสู่
การรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฟ้า
ไว้ก็เอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า
ความรักฉันนั้นของใจของ
แลกมาทอง
กลัวใจลืมลงทันเวียบาลไว้กลัวเอากลับไป
เอาใจใจที่ไม่ต่อและดี
รอสายแต่แต่แต่ว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านอยู่ตรงนั้น
เข้าสู่วงการรักป่า
โลกมันจะเปลี่ยนไป

สวัสดีครับ
ไทย
ลงทะเบียนบ้านไว้ตัวเอากลับไปให้เก็บรักษา
รอจะฟังเธอแล้ววันนี้แค่รอ กันมา
มากับฉันนะหัวใจของเธอแลกมา
สอง หัวใจ
ลงเรียนวางไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้วมันมีแค่แรกแค่ที่ตา
ฝากไว้กับฉันนั้นหัวใจของเธอและเบอร์โทร
โ

อาราภัย
และนี่คือรถพุททัวร์ขยายหมดครับ